ไม่รู้เพราะว่าอยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบ

เออขอเมาส์ต่อนิดนึงหน่อยละกัน

อบวง โอ้โหเปิดเรื่องหัวใจคุณผู้ชม โดนหนักเหมือนกันนะ

ต้องตรวจน้ำตาลแล้วล่ะค่ะเบาหวานขึ้นเพราะว่าบอยไม่เคยพูดถึงเรื่องความรักเยอะขนาดนี้

โดยเฉพาะเจาะจงเข้าไปที่น้องเฟย์นี่แหละค่ะนะคะ
เขาบอกว่าน้องเฟย์เนี่ยค่ะคือเป็นคนที่แบบว่าทำมาเติมเต็มเขา
แล้วบอยก็ยอมรับตรงเลยนะคะว่าเขาเป็นคนข้างรัก
ไอ้เต้าข้างรักว่ะคุณผู้ชม

ตรงที่นิสัยใจคอเป็นคนน่ารักนะคะ

ว่าตัวเองจะไม่ทำให้สาวเฟย์ต้องเสียใจค่ะ

อยตอบทันทีเลยบอกว่าติดจ้า

ที่ผ่านมาเนี่ยหัวใจผมแห้งเหี่ยวมานานแล้วจ้า

เอ้ยพี่หมวยหรือเปล่า โอ้แก่อันนี้อาม่าไม่อาหมวยแล้วอา

นิสัยใจคอความคลิกกัน

คือเรากล้าสามารถทำทำตัวขำๆฮาๆกับเขาได้
สิ่งที่เขาเคยบอกก็คือน่าจะเป็นที่เขาประทับใจผมก็คือ
เขารู้สึกว่า เขาได้รับการดูแล อย่างดี
สถานภาพของทั้งคู่ก็คือยังดูใจกันอยู่

ความจริงผมก็ค่อนข้างชัดเจนว่าผม
ผมแบบจริงใจแล้วก็จริงจังกับกับเฟย์

เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่คำว่าแฟน
ลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ
แต่ว่านี่ยืนยันได้นะคะว่าบอยเนี่ยที่ผ่านมาคือชอบสาวหมวยตลอดเลย

ทั้งที่ก่อนหน้านี้นอกและในวงการทั้งที่รู้จักไม่รู้จักคือต้องหมวยมาก่อนเลยนะคะ ก็ ค่ะ
ก็คือนี่แหละค่ะตรงสเปคมากและที่สำคัญเด็กด้วย
หัวใจกระชุ่มกระชวยนี่คือดีใจ

หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ